คุณผู้ชมครับยิงกันสาหัสนะฮะกำลังตามตัวคนก่อเหตุอยู่นะครับ
ค่ะ ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นซอยจ่าโสดเก้า ถนนรถไฟสายเก่าในพื้นที่สอนอบางนานะครับ
คนเจ็บเนี่ยหนึ่งคนอาการสาหัสถูกยิงเข้าไปหลายนัด
กู้ภัยเนี่ยต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
เรียกเรียกเรียกไว้ตลอดเรียกไว้ตลอดอย่าให้หลับ พวกเรายืนอยู่นะระวัง

รู้ตัวเปล่า หมดสติแล้วเหรอ ซี พี อาร์ ดิ
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้โหพี่เนยโทษโทษโทษไม่เห็น
เคลื่อนย้ายผู้ บาดเจ็บสองกระสุนอาวุธ
ปืนนะครับ จากซอยจ่าโสดซอยเก้าไปโรงพยาบาลสำโรงการแพทย์ เนื่องจากรถในระบบของเอรา
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่บางนานะฮะ
แต่ว่าใกล้สุดคือโรงพยาบาลสำโรงการแพทย์นะครับ
ก็ต้องรีบพาไปนะครับค่ะคนที่เจ็บสาหัสคือ
นายสาธิตนะครับท่านผู้ชมครับถูกยิงไปเกือบสิบนัด
โอ้โห นี่นะฮะปืนลูกซองนะครับแล้วก็เก้ามมนะครับ
กระสุนนี่เข้าที่ลำตัวที่แขนที่ขานะเหตุการณ์เกิดขึ้นซอยจ่าโสดเก้า
เหมือนที่ในคลิปบอกที่กู้ภัยบอก เป็นถนนรถไฟสายเก่าหกโมงเย็นวันนี้นี่เอง
ตรงนี้คือพื้นที่สอนอบางนาเบื้องต้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เราตรวจสอบไปเนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ตามรายงานคือเกิดจากกรณีทะเลาะวิวาส แล้วก็ถูกยิงใส่ระยะเผาขนนะ
หลังจากที่สิ้นเสียงปืนเนี่ยนายสาธิตคนเจ็บก็นอนจมกองเลือดอยู่นะครับ
ชาวบ้านแถวนั้นก็รีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยนะครับ
ขณะเดียวกันชุดสืบชุดสืบสวนสอนอบางนาตอนนี้ลงพื้นที่หาตัวมือปืนอยู่นะครับ
พอจะรู้ตัวแล้วว่าคือใครนะเบื้องต้นที่แน่นอนนะขนาดนี้คือ
เนื่องจากเหตุทะเลาะวิวาส ส่วนคนที่ก่อเหตุกำลังเร่งติดตามจับกลุ่มตัวอยู่